คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ ดูแล้วก็แบบหวาดเสียวไปด้วยนะ ครับอ่า
เราเตือนกันเรื่องพายุฤดูร้อนอย่าอยู่กลางแจ้งอย่าอยู่ใกล้ต้นไม้ที่มันไม่แข็งแรง
โฆษณาด้วยเหตุการณ์นี้เดี๋ยวจะเอาคลิปให้ดูค่ะดูพร้อมกันเลยนะคะ
ดูทันไหมมันแป๊บเดียวจริงอะค่ะ เนี่ยคือฝั่งภรรยาถ่ายคลิปสามีอยู่อุ้ย ครับ
อยู่นอกบ้านนะคะแล้วมันแป๊บเดียวเท่านั้นเองที่มันเป็นเหมือนกับฟ้าผ่ามา
แล้วกล้องก็แบบตัดไปอะเพราะอะไรเพราะว่าฝ่ายภรรยาที่ถือกล้อง
ตกใจกรี๊ดจนเหมือนกับโทรศัพท์ตก
อะค่ะโอ้โหแล้วไม่รู้ว่าสามีเป็นอะไรหรือเปล่า
นั่งดูลูกเห็บอยู่ข้างบ้านแบบนั้น
แต่ว่าข้อความที่เอามาโพสต์บอกของเขาดีนะ

แสดงว่าคุณตาท่านนี้ไม่เป็นอะไร

บอกว่าฟ้าผ่าข้างแท้ไม่เคยกลัวเลย

กลัวเมียนี่แหละเนี่ยเมียใช้ให้ตากผ้าค่ะ

เขาเอามาให้ดูไง
สุดท้ายคือไอ้ฟ้าผ่าน่ะไม่เป็นอะไร
แสดงว่าคุณพี่ผู้ชายคนนี้
ไม่ได้ผิดสัญญิงสัญญาหรือผิดคำพูดอะไรกับเมีย
เออไม่ได้ไปสาบานบอกขอให้ฟ้าผ่าตาย

นั่นสิฮะแต่ก็เตือนกันไว้นะ
นี่มีทั้งลูกเห็บตกมีทั้งฟ้าผ่ามีทั้งลมแรงด้วย